ท่านหิวแล้วล่ะนะครับอ่าแล้วอากาศเย็นๆแบบนี้ผมจะสั่งเมนูร้อนๆให้นะครับ
ให้ซดแก้หนาวกัน สุกี้สุ กี้น้ำสุกี้น้ำดี ดีมากฮะ
สั่งให้สองคนนี้คนละถ้วยครับพอดีผมอิ่มแล้ว
ทั้งสองท่านกินให้หมดนะผมอุตส่าห์สั่งให้ อิ่มแล้วเหมือนกันค่ะ
น้ำใจขนาดนี้ไม่กล้ารับเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ได้มาตัวเดียวแต่พี่เขานับได้สี่ตัวในชามนี้
คือเจ้าปีเตอร์ปีเตอร์คือชื่อที่เราเรียกกันโดยทั่วไป
มันคือแมลงสาปฮะเป็นลูกแมลงสาปนะครับ
นะครับก่อนจะเจอเจ้าสี่ตัวนี้เจ้าของคลิปเล่า
บอกว่าวันนั้นเลิกงานกลับมาบ้านอากาศก็เย็น
อยากจะกินร้อนก็เลยสั่งซุกี้เจ้าดัง
ในจังหวัดอุดรธานีผ่านแอปพลิเคชัน Grab
ห้าสิบบาท พออาหารมาส่งรีบเทใส่ชามเลยตักจ้วงตักจ้วง
ครึ่งชามแล้วครึ่งชามปั๊บช้อนไปช้อนเอาเจออะไรก็ไม่รู้
สักอย่างหนึ่งมันดำนะในซุกี้ก็ไม่มีอะไรที่มันจะดำ
ตากขึ้นมาเป็นแมลงสาบครับคุณผู้ชมฮะวางช้อนแทบไม่ทัน
เจียนแทบพุ่งนะครับตั้งสติได้เอาช้อนเคลียร์เคลียร์ดู
นับได้สี่ตัวนะฮะจากนั้นรุ่งเช้าเธอท้องเสียด้วยนะเอา

เช้าค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ดีแล้วไม่ได้เป็นอะไรแล้วหายแล้วค่ะ
ก็ที่ลงนี่ก็คืออยากแบบเตือนภัยหลายคนว่าเวลาจะกินอะไรให้ดูดี
ดี เพราะนี่ก็เป็นคนที่เห็นอะไรแบบหิวก็กินเลยแบบไม่ได้ดูไม่ได้เขี่ยดูอะไรเลย
ความแบบกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆเนาะอยากกินแบบสุกี้ร้อนๆให้แบบอุ่นๆอย่างเงี้ย
พอเจอแบบนั้นก็คือแบบงดกินซุกี้ไปสักเดือนนึง
เจ้าของคลิปยังบอกอีกนะคะว่าหลังจากนั้นนะเธอเอาคลิปนี้ที่ถ่ายไว้นะ
ส่งไปร้องเรียนที่แอปพลิเคชันที่เธอสั่งอาหารเอาล่ะแอปก็ขอโทษแล้วก็ให้ตังค์คืนมา
ค่าซุกี้นะแต่แต่สำหรับร้านซุกี้เนี่ยยังไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรมาถึงเธอเลยนะฮะ
ที่เธอได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงรุนแรงไหมปุ้ย

รุนแรงกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจ

นะฮะเจอกี่ตัวนะ
ตัวนี่มาทั้งบ้านเลยแหละน่ากลัวเหลือเกิน